ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมระบุว่าเป็นกล้องเอ่อ
ในเทศบาลแห่งหนึ่งนะคะของพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
เป็นภาพที่แหมหลายคนก็ตั้งคำถามว่าทำแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่านะ
ข้างหน้านั่นตั้งวงกงเล่ากันอยู่คุณผู้ชมกับแกล้มพร้อมสับเลยค่ะ
ครับนี่นะคะเป็นภาพช่วงบ่ายวานนี้นะคะ
มีการแชร์ภาพการตั้งวงดื่มเหล้านะคะในสำนักงานเทศบาลแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ผู้โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าอยากให้ท้องถิ่นช่วยตรวจสอบหน่อยนะคะ
ทำงานแล้วกินเหล้าในสำนักงานด้วยมีคนร้องเรียนมา
ก็เป็นในในภาพนี้จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ชายสองคนเจ้าหน้าที่หญิงสองคนกำลังดื่มแอลกอฮอล์กันนะคะ
ลักษณะคล้ายกับหน่วยงานราชการและผู้หญิงท่านหนึ่งก็ยังสวมชุดสีกากีอยู่เลย
คนเนี่ยแชร์โพสต์นี้ไปเยอะเลยแล้วถามกันว่ามันคือที่ไหน
ในภาพเนี่ยระบุว่าเป็นวันที่ เก้า เดือน แปด ปี ปีนี้นะคะ ตอน สองทุ่มสิบนาที
ซึ่งผ่านมาเกือบสองเดือนแล้วเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตอนนี้เขากำลังหาข้อมูลกันอยู่นะคะ
ถ้าเกิดว่าในพื้นที่รับผิดชอบของเขตเทศบาลของจันทบุรีก็ต้องมาเรียกให้มารับผิดชอบการกระทำทั้งหมดโดยเร็ว
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ค่ะไปที่สำนักงานเทศบาลตำบลหนองคล้าอำเภอท่าใหม่
จันทบุรี ติดต่อไปที่นายกเทศบาลตำบลหนองคล้าแต่ว่าท่านไม่สามารถมาพบได้
ติดภารกิจเร่งด่วนก็เลยมอบหมายให้ปลัดเทศบาลมาพบผู้สื่อข่าวนะคะ
คือบุคคลทั้งสี่เนี่ยปรากฏว่าเป็น ข้าราชการระดับหัวหน้าหน่วยงานทุกคน
นายชรัตน์ชนะภัยปลัดเทศบาลตำบลหนองคล้าได้ชี้แจงบอกว่า
หลังจากนี้ทางเทศบาลจะตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไร
มีความผิดทางวินัยหรือไม่ก็จะเริ่มสอบภายในอาทิตย์นี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้เบื้องต้นก็ผิดในฐานะเป็นข้าราชการทำผิดวินัย
ดื่มสุราในสถานที่ราชการแล้วก็บางคนก็ยังสวมชุดข้าราชการดื่มกินอยู่ด้วย เหตุการณ์ในคลิปนะครับมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับและเรื่องนี้พอพอเกิดเรื่องผมก็ได้เรียก
บุคคลตามคลิปทั้งสี่คน มานะครับ ว่ากล่าวตักเตือนและก็ได้ทำตามบุญและก็เขาเหล่านั้นก็รับปากแล้วว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีกครับแต่เหตุที่คลิปเกิดไปเนี่ยก็เกิดจากความขัดแย้งที่ พนักงานเจ้าหน้าที่เขาไม่ถูก
เขาเกลียดชังกันก็เลยกลั่นแกล้ง ครับ ครับแล้วก็ทางเราก็ได้ตั้งกรรมการแล้วก็หลังจากนี้ไปเทศบาล ในตัวผมเนี่ยก็ต้องตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง อืมครับ ค่ะ อ่าเหรอฮะทำแบบนี้ก็